ปี สิบสี่ ปีนั้นผมจบอันดับ เก้า ของโลก
ผมชอบการแข่งขันฮะแล้วก็อยากเป็นผู้ชนะ
สมาธิไม่ได้อยู่ที่นักแข่งเราอยู่ที่เสียงเชียร์
จุดเปลี่ยนจริงๆ น่าจะเป็นสิ้นปี สองพันสิบ
ที่คุณพ่อเสียแล้วก็อุบัติเหตุหนัก
คือตั้งแต่เกิดมาเนี่ยพี่ผมก็อยู่แต่ในสนาม
ผมโดนปลูกฝังมาตลอดว่าผมต้องชนะ
คือผมชอบการแข่งขันฮะแล้วก็อยากเป็นผู้ชนะ
อะไรที่มันมีความเร็วเนี่ยมันก็เป็นเสน่ห์
ทำให้ผมแบบอยากแข่งขันอยากชนะ
กีฬาแข่งรถเนี่ยมันไม่อันตราย
มันอยู่ในสนามแข่งมันมีอะไรบ้าง

เหมือนตอนนี้วงการมอเตอร์สปอร์ตนี่ ตื่นตื่นเต้นอีกครั้ง
ทุกๆครั้งที่มีการแข่งขันระดับโลกครับ
ปีนี้เนี่ยเป็นปีที่ผมเนี่ยค่อนข้างดีใจมากนะ
พอดีคือได้ขยับตำแหน่งขึ้นมาดูแลน้องๆตรงนี้ภาพรวมมากขึ้น
ผมมารู้สึกว่าตัวผมก็อายุเยอะเหมือนกัน นานจริงๆนะพี่ห้าขวบตอนนี้ก็โอ้โ
เกือบ สามสิบ ปีแล้วที่ที่เริ่มขี่ ช่วงนั้นเนี่ยก็คุณพ่อก็เป็นนักแข่งแหละครับ แล้วก็มีทีมแข่ง
แล้วก็สอนผมเนี่ยก็คือเริ่มตั้งแต่จักรยานก่อนอ่าประเภทล้อข้างมีล้อข้างจักรยานก่อน
เราก็ฝึกขี่สี่ สามสี่ขวบผมก็เริ่มแล้วเพราะว่าอาจจะเร็วกว่าคนอื่น
มันสำหรับเด็กแต่สมัยนั้นก็หายากนิดนึงแต่คุณพ่อหาได้
ก็เหมือนได้ฝึกขับขี่ก็ได้เข้าใจการขับขี่แต่
แต่รถประเภทนั้นเนี่ยมันเป็นการฝึกประเภทมอเตอร์คอร์ส
เป็นการไต่เนิน มีกระโดดบ้างเล็กๆ ไม่ได้กระโดดสูงๆเหมือนที่เราเห็น
เป็นการฝึกควบคุมรถก่อน ก็คือเริ่มตั้งแต่ ห้า ขวบ หก ขวบ เจ็ด ขวบเนี่ยเราก็ฝึกฝน
ผมรู้สึกคุ้นเคยครับแล้วก็ปลูกฝังจากคุณพ่อด้วย
เห็นตลอดว่าการแข่งขันมันเป็นยังไง รูปแบบการแข่งมันเป็นยังไง

หลังจากปี เก้าเก้า นะครับผมก็สังกัดทีมคุณพ่อ
เราก็ลงแข่งชิงแชมป์ประเทศไทย
เต็มฤดูกาลแล้วตอนนั้นแข่งเต็มตัวเลย
ก็คือจะถ่ายทอดสดหลังภาคหลังข่าวภาคเที่ยงช่อง เจ็ด
ถ้าใครจำได้นะช่วงนั้นเนี่ยก็จะมีแข่ง

ก็มีโอกาสได้ไป ทดลองขับขี่
ช่วงนั้นให้ได้ได้ไปทดสอบอยู่สองสนาม
ทำผลงานได้ได้ได้ค่อนข้างโอเคนะครับ
ก็อีกปีหนึ่งก็เลยได้เข้าแข่งขัน

ปี สองพันสิบสี่ เป็นปีที่เป็นจุดเปลี่ยนเหมือนกัน
ที่ผมมีประสบการณ์ค่อนข้างเยอะมาก
ในปีนั้นเพราะว่าผมลงแข่งทั้ง
ควบคู่กันไปเลย สอง รายการในปี สองพันสิบ
มันก็อาจจะเป็นจุดเปลี่ยนที่
ทำให้ผมมีประสบการณ์มากขึ้น
ก็มีการแข่งขันที่มากขึ้น
เจอทีมเจอสนามอะไรบ่อยขึ้น
แต่ถามว่าผลงานช่วงนั้น

แต่ว่ามาดีในช่วงสิ้นปี
ก็คือสิ้นปี สองพันสิบสี่ ที่กาตาร์

ที่สามารถทำได้ในรายการชิงแชมป์โลก
ก็คือเราจบอันดับสองที่ สนามโรซอลประเทศกาตาร์
ครั้งนั้นแหละครับน่าจะเป็นเหมือนปลดล็อกตัวเองว่า

ก็คือปี สิบสี่ ปีนั้นผมจบอันดับ เก้า ของโลก

อันดับเก้าของโลกในการ เก็บคะแนนสะสมชิงแชมป์โลก

ซึ่งเป็นปี สองพันสิบห้า ที่เรามาคว้าแชมป์สนามที่สอง
ซึ่งสนามแรกเองเราก็เปิดหัวได้ค่อนข้างดี

ยางหลังตอนแรกก็อยู่กับทางกลุ่มหน้าแหละ
ก็คิดว่าวันนั้นเนี่ยจะสามารถที่จะ ขึ้นโพเดียมได้เหมือนกัน
แต่ว่ามันติดที่ที่มีปัญหาในเรื่องของยาง

ที่เราจะกลับมาเมืองไทย
ซึ่งเป็นปีแรกที่ที่เมืองไทยเป็นเจ้าภาพ
จัดการแข่งขันมอเตอร์ไซค์ชิงแชมป์โลก

แล้วผมก็คิดว่าทีมแล้วก็คนไทยก็คาดหวังมากเช่นกัน
เพราะว่าเราเคยขึ้นโพเดียมที่อื่นมาแล้ว

อย่าลืมว่าเจ้าภาพเองก็ไม่ได้มีสิทธิ์

ซึ่งเป็นการประเดิมสนามปีแรกครั้งแรก

เป้าหมายสูงสุดของผมตอนนั้นที่ผมตั้งไว้
ก็คือประเมินไว้ว่าสูงสุดนะ
ยังไงก็แล้วแต่ขอให้อยู่บนโพเดียมละกัน นะครับ

รถแข่งที่อยู่กับเราก็เสียงดัง
แต่ผมคือค่อนข้างประทับใจ
เวลาขับไปช่วงทางตรงฝั่งไหนโค้งไหน

คือเป็น moment ที่ ที่แบบ
ไม่เคยไม่เคยเหมือนได้ได้แข่งที่ไหน

เหมือนมีแรงกระตุ้นตลอดเวลาในการในการแข่ง

เราก็พยายามขยับตั้งแต่รอบแรกเลย
ถ้าจำไม่ผิดรอบแรกก็ขึ้นมาสักที่
ที่ ห้า ที่หกฮะแล้วก็ขยับขึ้นมาเรื่อยๆ

การที่ได้ที่สองกับได้ที่หนึ่งเปิดสนามเนี่ย

ที่แบบเกือบล้มค่อนข้างเยอะนะครับ

เวลาเรามีแกปพอสมควรกับอันดับที่หนึ่ง
แต่ก็เหมือนจังหวะโชคโชคช่วยแหละครับ
น่าจะเป็นความโชคดีที่รถคันที่หนึ่ง
มีปัญหาเครื่องน่าจะมีปัญหา

สมาธิก็ ค่อนข้างที่จะ แน่วแน่คือ

ใจหายเลยครับว่าเออสำเร็จแล้ว
เราทำให้ ความหวังแล้วก็ความฝันของตัวเองด้วย
ต้องบอกว่าโชคดีครับได้โอกาสจากทาง อิเดมิสึนะครับที่เชิญชวน
ไปทดลองเรียนก่อนนะฮะเรียนก่อนน่าจะสองปีที่ผ่านมาได้แล้วคือ
หลังจากนั้นก็มีโอกาสได้ได้มาลองฝึกซ้อมดู
พอฝึกซ้อมปุ๊บก็น่าจะคิดว่าน่าจะ พัฒนาได้ดีขึ้น
ก็เลยอยากจะลองหาประสบการณ์เพราะว่าอย่างเราขับสองล้อมาค่อนข้างนาน
จะได้มาเรียนรู้กับสี่ล้อว่าการขับรถประเภทสี่ล้อเนี่ยในสนามเนี่ยประสบการณ์จะเป็นยังไงบ้าง
เรื่องของการขับเรื่องของจุดเลี้ยว ซึ่งผมก็เอาตรงนี้ได้ได้มาแชร์ให้กับ น้องๆในทีมด้วยว่า
รถยนต์กับมอไซค์เนี่ยมันมันคนละแบบนะ มันไม่ได้ขับลายเดียวกันนะ
แต่ว่าถ้าเราแบ่งครึ่งเนี่ยมันจะทำให้เราเจอจุดเลี้ยวใหม่
การใช้คันเร่งความเร็วในโค้งจะมากขึ้น
ถามว่าชื่นชอบไหมผมค่อนข้างชอบความเร็ว
แล้วก็ชอบที่จะเรียนรู้ในโอกาสต่างๆ ในประเภทมอเตอร์สปอร์ต

เพราะว่าเราลงไปในปีที่ผ่านมาก็มีโอกาส
แต่ว่ายังต้องฝึกหาประสบการณ์อีกในหลาย ๆ อย่าง

ถามว่าอยากพัฒนาต่อยอดไหมก็อยากที่จะขับให้ให้ดีที่สุดครับ
ยกตัวอย่างอย่างเล่นกีฬาอย่างเงี้ย อย่าง
อย่างมอไซค์อย่างเงี้ยก็จะเปรียบได้ก็เหมือนเล่นบาส
ว่าเราต้องคุมด้วยเท้า แล้วก็พวงมาลัยอีก
มันมันต้องปรับเรื่องของประสาทสัมผัสใหม่
เพราะว่าบางครั้งที่ช่วงแรกๆไปลองเนี่ย
ผมก็ยังจะมีขยับตัวบนพวงมาลัยอยู่
คือเวลามอเตอร์ไซค์เราจะใช้ตัวโน้มลงไปใช่ไหมครับ
อันนี้คือพวงมาลัยพอหักเลี้ยวเสร็จ
ผมก็ยังจะมีตัวโน้มลงไปอยู่
อาจจะต้องปรับเพราะว่ารถยนต์เนี่ยมันจะล็อกติดอยู่

ขยับได้แค่นี้แล้วก็เปลี่ยนเกียร์
แต่มอไซค์เนี่ยคือเราต้องใช้ตัวช่วยรถ

ใช้เบรกใช้เกียร์คือมันขยับตัวเยอะกว่ารถยนต์
ผมอะเคยชินกับการขยับตัว
ก็เลยต้องไปปรับตัว บนรถยนต์อีก

มันค่อนข้างที่จะแตกต่างกับสิ่งที่เราคุ้นเคยอยู่
แล้วก็ความเร็วผมว่ามอเตอร์ไซค์ค่อนข้างเร็วกว่าพอสมควร
ในเรื่องของทางตรงก็ดี
จังหวะออกโค้ง ความเร็วในโค้ง
แต่ว่าแรง G ของรถยนต์ก็น่าจะมากกว่าครับ
ผมไม่เคยท้อแท้เลยรู้สึกสนุกตลอด
แต่ว่าจุดเปลี่ยนจริงๆ น่าจะเป็นสิ้นปี สองพันสิบ
ที่คุณพ่อเสียแล้วก็อุบัติเหตุหนัก

แต่ว่าก็รู้แหละว่าโรคนี้มันก็ไม่หาย

อาจจะหายหรือว่าหายผมก็ไม่ไม่
ทราบเพราะว่าตอนนั้นเนี่ยก็คือมาเยี่ยมเขาอยู่แป๊บหนึ่ง
มามาอยู่กับเขาแหละก่อนที่ผมจะกลับไป test ที่สเปน
แล้วพอกลับมาเนี่ยก็เหมือนไม่รู้ก็ด้วยว่าเขาเสีย
คือกลับมาเนี่ยเขารับผมไปที่ไปที่ที่งานเลย

คือเขาพยายามสอนในทุกๆเรื่องฮะ

แต่ว่าอยากให้อยู่ในจิตสำนึกเลยว่าเวลาลงแข่งในแต่ละครั้งเนี่ยต้องชนะเท่านั้น

เขาจะให้ผมชนะถึงแม้รถเราหรือว่าอะไรจะไม่พร้อม
การแข่งขันเนี่ยมันเก็บประสบการณ์มาเรื่อยๆ

แต่เมื่อไหร่ที่มันปลดล็อกแล้วเนี่ยมันก็จะยืนอยู่แบบนั้น
มันก็จะมีบางครั้งที่อะอาจจะสะดุดบ้างล้มบ้าง แต่ว่ามาตรฐานน่ะมันขึ้นไปละ
คือสำคัญเลยอยู่ที่ตัวนักแข่ง
ผมถึงบอกว่าถ้านักแข่งปลดล็อกเนี่ยทุกอย่างจบ
คือรถแข่งเนี่ยเราจะทำให้แรงเรารู้อยู่แล้ว
เราทำยังไงเรามีเงินเรามีทุกอย่างคือถ้ามีเงินปุ๊บเราอยากได้เครื่องแรงเราอยากได้โช้ค
เราอยากได้ล้ออยากได้อะไรดีๆเนี่ยเราซื้อได้รถแรงแล้วเราเห็นแล้วแต่นักแข่งเนี่ย
มันอาจจะต้องใช้เวลาหาประสบการณ์การแข่งขันที่มันค่อนข้างค่อนข้างนาน
เราจ่ายตังค์เขาไปเนี่ยเขาก็ไม่เร็วขึ้นตอนนั้น ไม่เหมือนกับรถแข่ง ซึ่งมันอาจจะต้องค่อยเป็นค่อยไป
ผมทำอะไรผมไม่ไม่ค่อยเขาเรียกว่าอะไรไม่ค่อยมีข้ออ้าง ถ้าทำไม่ได้ก็คือทำไม่ได้ ถ้าทำได้ก็คือทำได้
แต่ว่าจะไม่พยายามคิด อะไรที่ที่มันเป็นลบอะ พอคิดลบปุ๊บอะมันคือข้ออ้างแล้วผมจะคิดแบบนี้
คือ ทำได้ก็คือทำได้มองมองเป้าหมายชัดเจนนะมากกว่าไม่ไม่มีข้ออ้างในทุกๆ ครั้งที่เราทำอะไรดีกว่า คือ ชนะก็คือชนะแพ้ก็คือแพ้เรียนรู้แล้วก็กลับมาทำใหม่ให้มันดียิ่งขึ้นครับ